ส่วนคดีนี้เช่นกันเป็นคดีที่ตามต่อจากเมื่อวาน
เมื่อวานคุณนัทพงศ์เล่าเรื่องนี้นะคะ
ผู้ชายอายุ สี่สิบห้า ปีที่เสียชีวิตปริศนาในบ้านพักที่จังหวัดพิศนุโลก
แล้วภรรยาเขาบอกเขาก็ไม่รู้ว่าสามีเขาเนี่ยตายเพราะอะไร

มีแผลสี่เหลี่ยมหน้าน่ะ ผมจำได้ ใช่ใช่ ปรากฏยังไงรู้ไหมคุณณัฐพงศ์
ยังไงเขาเค้นสอบภรรยาสอบภรรยาที่ให้ปากคำกับตำรวจนี่แหละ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
ปรากฏว่ารับสารภาพคือโดนเค้นหนักเข้า คือมันไม่มีใครอะ
ไม่มีใครอยู่กันสองคนไงเขาก็บอกเขาไม่รู้สามีเสียชีวิตเพราะอะไร
ปรากฏว่าตำรวจสอบไปเค้นไปเขารับสารภาพค่ะว่าเขานี่แหละเป็นคนฆ่าสามีเอง
ครับ นะคะถ้าฟังจากสภาพศพที่คุณนัทพงศ์เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ก็เรียกว่า
โหดเยี่ยมอมหิตเลยล่ะนะคะบ้านปูนสองชั้นที่ตำบลนิคมพัฒนาพิษณุโลก
คนเสียชีวิตคือในขวัญล่าบาดแผลเป็นรูลักษณะคล้ายสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่กว้างสี่เซนยาวสี่เซน
ที่หนกแก้มข้างขวาแล้วก็ที่ศีรษะด้านหลังเนี่ยอีกรูนึงนะคะ
ภรรยาตอนนั้นให้การกับตำรวจบอกไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครเกิดจากอะไรก็ไม่รู้
ตำรวจไม่เชื่อนะคะตำรวจเนี่ยเค้นสอบนานหลายชั่วโมงเลยค่ะ
สุดท้ายเปิดปากสารภาพบอกเขานั่นแหละเป็นคนสังหารสามีเองนะคะ
เกิดจากอะไรเขาบอกว่าเกิดจากความแค้นที่สามีเนี่ยด่าทอเป็นประจำว่า
ปันใจให้ผู้ชายคนอื่นมาสองปีแล้วทุกครั้งก็จะมีปากเสียงทะเลาะกันนะคะ
ล่าสุดเธอบอกทนไม่ได้รอจังหวะที่ในขวัญล่ามเมาหลับแล้วก็ เอามีดปอกมะพร้าว
เป็นอาวุธอะคุณนัทพงศ์คือมีดปอกมะพร้าวมันจะต้องคมมาก นะคะ ใช่
เอามีดปอกมะพร้าวหลังบ้านมาตีที่ไทยทอยแล้วแทงเข้าที่ใบหน้าอย่างแรงจนเสียชีวิตขาดที่
หลังจากนั้นทำความสะอาด เลือดในที่เกิดเหตุแล้วเอามีดเนี่ยไปซ่อนไว้ใต้บันไดทางขึ้นชั้นสอง ครับ
คือตำรวจเนี่ยเขาไปเจอมีดเล่มนี้เขาไปเจอมีดทำให้นางยุภาจำนวนด้วยหลักฐาน
แล้วก็เค้นจนรับสารภาพในที่สุดด้วยการที่เจอหลักฐานตรงนี้แหละนะคะ
ยังไม่หมดนะยัง รับสารภาพต่อบอกว่าพอใช้มีดปอกมะพร้าวสังหารสามีแล้วเนี่ย ฮะ
เธอเอาปืนลูกซองเจาะยิงซ้ำเข้าที่แก้มแก้มถึงเป็นรู
นั่นนั่นคือรอยปืนเหรอ

แสดงว่ากดกดที่หน้าเลยมั้งนะ
คือตรงจุดที่แทงหน้าเนี่ยเขาเอาเอาปืนลูกซองเจาะยิงไปอีกหนึ่งนัด

แล้วคุณหมอเนี่ยเขาไปผ่าชนสูตรเจอหัวกระสุนปืนในศีรษะของผู้เสียชีวิตด้วย

นะคะก็เป็นอย่างที่รับสารภาพเลยนะคะ
คือจะต้องแค้นขนาดไหนถึงทำกันขนาดนี้นะคะ
ก็เนี่ยค่ะเป็นการพาผู้ต้องหาไปทำแผนรอบสองที่บ้านนะคะ
แล้วก็ให้พาไปหาปืนที่ใช้ก่อเหตุซึ่งเอาไปทิ้งที่ป่าอ้อยนะคะ
ห่างจากบ้านประมาณห้าสิบเมตร
แล้วก็เอากลับมาทำความสะอาดมีดปอกเปลือกมะพร้าวแล้วก็เอาไปไว้ที่ใต้บันได

ก็ไปทิ้งก่อนแล้วเอากลับมาทำความสะอาดแล้วถึงเอาไปซ่อนไว้นะคะ
ส่วนการค้นหาปืนของกลางตอนนี้ยังไม่พบนะคะ
ตอนที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าสีหน้าผู้ต้องหาก็คือเรียบเฉยนะคะ
ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกอะไรใดถามอะไรก็ไม่ตอบ
เนี่ยค่ะทำแผนเสร็จก็คุมตัวกลับสอนอแล้วก็จะส่งตัวฝากขัง
ดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ